ที่ชัยภูมิทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็ลงพื้นที่ไปค่ะ

คนในครอบครัวบอกว่าสงสัยเธอคงจะถูกปอบเข้าสิง
เพราะว่าไปรับขันจากคนข้างบ้านมา
แล้วเธอจะมีอาการแปลกทุกวันพระกับวันโกน

พยายามจะจับตัวผู้หญิงคนนี้แล้วก็แบบ
เอาพระมาเอาน้ำมาลาดคืออยากจะให้ส

โอ้ โอ้ เลย ขยับ

เป็นอะไร เป็นอะไร มาใครมา เป็นหมา ไอ้โด่งมันแฝงมา แฝงมา

ได้บอกเลยทุบแล้วกลับเด็ก ฮะฮะอยากกินอะไร มึงมึงอยากคน มันไม่เป็นไรมันเป็นอยู่กับหลัง ถ่ายนะ อยู่ข้างหลังแหมตรงไหนหลังตรงไหนเราเห็นไหม กูนี่หือหืออยู่ตรงไหน ทุบเลย นี่

นี่นะคะนางสาวนิดค่ะอายุ๑๗
คือเธอจะมีอาการกรีดร้อง ตาขวางอารวาส
แล้วก็มีอาการแปลกเหมือนกับปอบเข้าสิงครอบครัวบอกแบบนี้นะคะ
คนในครอบครัวก็เอาพระมาให้ จับแขนจับขาเอาไว้
สุดท้ายก็สงบลงได้
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนเลยนะคุณผู้ชม

วันนี้เราเลยส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะคะ
ไปคุยกับแม่ของน้องนิดค่ะคุณแม่สังวาน
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้าที่น้องนิดจะมีอาการแบบนี้
พี่สาวพาไปทำพิธีจุดทูปรับขันที่หมู่บ้านข้าง
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์ปกติ
แต่จริงแล้วคนที่ทำพิธียอมรับว่าเป็นการรับขันสืบทอดผีปอบ
แม่บอกอ้าวนึกว่าไปทำพิธีสะดอกเคราะห์
กลายเป็นเป็นการรับขันสืบทอดผีปอบซะอย่างนั้น
แล้วน้องนิดเนี่ยจิตอ่อนวิญญาณอื่นเลยมาแฝงร่างค่ะ
อันนี้คุณแม่บอกนะคือนับตั้งแต่ความจริงทำพิธีวันนั้นน่ะ
น้องเน็ตเริ่มพูดจาโวยวายมองตาขวาง
จำใครก็ไม่ได้จำแม่ยังไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
แม่พาไปหาพระรดน้ำมนต์แต่ก็ไม่หายกลายเป็นหนักกว่าเดิม
เนี่ยจะมีอาการแบบนี้ทุกวันพระวันโกนนะคะ
บางทีกรีดร้องแลบลิ้นนี่เพื่อนบ้านมาช่วยกัน
แม่บอกมาช่วยกันสี่ห้าคนมาช่วยกันจับอะค่ะ
อยู่ดีเขาก็ร้องร้องเขาก็ว่านั่น
เขาก็พูดไม่ออกอะไรไม่ออกหายไปเลยอย่างเงี้
ช่วยกันเขย่า เรียกชื่อเขาช่วยกันหลายคนเขย่าลอก
ก่อนเขาจะนั่นน่ะเรียบลิ้นปิ้นตาใส่
แม่ผัวน่ะบอกว่านำไปทอดพระป่า
นำไปทอดผ้าป่าแล้วก็ไป เรียรายกองผ้าป่าจากเขา
นี่ที่ทางแม่ย่าเขาบอกนะไปเรียรายเข้ามา
นี่ไปถูกไปเรียรัยอีกบ้านหนึ่ง
วันหนึ่งก็ให้จุดทูบให้จุดทูปว่าจะให้เข้าให้น้ำ
จุดทูปไม่รู้กี่ดอกก็มีว่าเอาน้ำมันอะไรมาทาช่วงเขาตรงนี้
แล้วก็ค่ะช่วงข้อมือเขาก็มาเป็นตลอดเลย

คือมันก็ขึ้นกับความเชื่อนะแต่ว่า เราเห็นภาพแล้วแล้วก็
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าถูกจับถูกดึงถูกทุบหลังเอาน้ำให้ดื่ม
แล้วบอกว่าเหมือนกับเป็นน้ำล้างเท้าให้ดื่ม
เพื่อที่จะไล่ผีไล่อะไรที่แฝงตัวอยู่ในร่าง

หาหมอบ้างหรือเปล่าใช่ไหมก่อน
แต่ว่าเขาเชื่อทางนี้เขาก็เลยพยายามจะจับจะไล่ปอบอะไรกันของเขาเนี่ย
แล้วก็เนี่ยดูสิคะ เขาติดต่อหมอปลากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับติดต่อไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวษีว่าช่วยหน่อยลงพื้นที่มาหน่อย
ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณผีปอบตัวนี้ให้หน่อย

ครับ นิด นิด เป็นไร เป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย รถเรียกไปบ้าน จะเรียกไปบ้านทำไม บ้านเจ้าของอยู่นี่ ตัวอะไร นิด

ทศกัณฐ์อายุเท่าไหร่
ประสบการณ์อายุ ขวบครึ่งค่ะ ค่ะ ขวบครึ่ง

ถามหนูเนอะ ทศกัณฐ์นี่คือใคร

เอาอะไรเอาเนี่ย เอาไปทำ
อะไรอะฮะ เอาไปทำไม คะ

อืม หนูหนู อยากกินลาบ กินลาบ
เดี๋ยวกินลาบอะไร
หน้าตาเนี่ยเหมือนยายรถไหม หืม เนี่ยยายรถไหม หืม ไม่ใช่เหรอ อืม
ไหม แน่ใจ อืม ไม่ใช่
โอเค ผ่านใช่ไหม

ผีเข้าอะค่ะอืม

นิด จุดทูบแล้วก็

นี้ค่ะ

กูหัว

กูก็อยากรู้เหมือน
คือเราอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าน้องสาว น้องเราไม่ได้ผิดเพราะว่า

แล้ววันนั้นทำไมถึงยื่นทูบจุดทูบให้เขาจุดทูบทำไมถึง

ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าจัดออกห่างก่อน กูไม่ไปกูอยากลูก

จะรู้ว่าน้องสาวแกเอาอะไรมาเลี้ยงมันมีเจ็ดตัว อืมแล้วมันบอกว่า
มีเจ็ดเจ็ดตัว แต่เรารู้ว่าน้องสาวเรา ตอนนี้เป็น
ใครเป็นใครอยู่ฮะ อ่าบอกเขาไป ชื่ออะไร เป็นเถอะไอ้สกัน จะเป็นแฟนเขาได้ยังไง

ใครยืนใครยืนอยู่ ทศกัณฐ์ อ่าถามทศกัณฐ์ให้หน่อย แล้วนี่เราคือใครทศกัณฐ์ยืนอยู่นี่แล้วสรุปเราคือทศกัณฐ์หรือเราคือใคร

ทศกัณฐ์ชอบกินอะไร
ทศกัณฐ์ชอบกินน้ำแดง

ไปอยู่วัดคือไม่อยากอยู่กับรถ ไม่

เธอบอกเธอชื่อทศกัณฐ์เหรอแม่แต่
แต่ทศกัณฐ์ใส่หน้ากากอนามัยผิดวิธีนะ
มันไปดึงไว้ใต้คางอย่างนี้ไม่ได้นะทศกัณฐ์

นี่นะคะว่าน้องสาวมีลูกชื่อนั้น

แล้วมันก็จะมีช่วงจังหวะที่เพื่อนบ้านเดินไปเกาะน้องนิด

เนี่ยเนี่ยแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
หนูรักแม่ไหม

แม่ปล่อยหนูออด โอ้ยแม่ไหนเมื่อเช้านี้แม่ก็ยาวน้ำแดง

โอ้เราไม่ได้กินเนี่ย โอ้แม่ขอโทษแม่ขอโทษ

นี่ค่ะเธอร้องไห้แล้วเธอก็บอกว่าเธอชื่อดำ

คือเธอบอกเธอเป็นตั้งแต่นู่นอะสิบแปดพฤษภาคมเนี่ย
เห็นวิญญาณอะไรพวกนี้ต่างนานา
เหมือนวิญญาณพ่อมาหาแล้วมาสิงร่างอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าชื่อดำบอกว่าเป็นกุมารหรือว่าเป็นผีที่เธอเลี้ยงไว้
พระทุดงให้ถือไว้เมื่อสิบปีก่อน
แต่เป็นหนักก็สิบแปดสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
คือถ้าเป็นคนรู้จักผมผมจะพาไปหาหมอ
ท่านผู้ชมครับทางครอบครัวเขาบอกเขาอยากให้หมอปลามาดูให้
หมอปลามือปราบสัมภเวษีอย่างที่เราทราบ

ก็เลยแวะมาชัยภูมิหน่อยนี่นะฮะ

คือกลายเป็นว่าน้องนิดเนี่ยมีอาการขึ้นมาอีก
ต้องใช้สี่ห้าคนช่วยกันจับ นะฮะ

แล้วก็ไปดูในบ้านด้วยนะ คือพอไปดูในบ้านเนี่ย

เจ้าของบ้านเขาบูชาเขาเลี้ยงเอาไว้
เป็นพวกก้อนดินสีดำมีรูตรงกลางมีกุมารทองไอ้ไข่ตุ๊กตา
เธอบอกใช้แทนลูกแฝดหญิงสองคน น้องกันน้องก้อยแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งก็คือน้องก้อย
ต้องบอกให้อามต้องบอก เริ่มแล้ว ไปเลยดึงไปเลย

ว่าทศกัณฐ์เข้าคือมันหลายอย่างเหลือเกิน
หมอปลาบอกเอางี้ดีกว่าที่บ้านนางรถเนี่ยบูชาไว้
หลายอย่างเหลือเกินเอาไปเผาให้หมดเชื่อว่าเนี่ยคือสาเหตุที่
พันรอบศีรษะของ น้องนิดกับนางรถ แล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์นะ น้องนิดพอดื่มไปนี่อาเจียนเลยนะอ่าเดี๋ยวดูนะฮะ
แถวนี้ไม่มีคือมันอยู่นี่วะ คือใคร ใครมึงคือใครคือไม่อยู่นี่วะ ใส่แม่ ใคร จะเป็นเรื่อง ใคร ดีๆไม่ว่า

เสียงเหมือนฮึ่มอีกหมอปลาบอกสงสัยจะเสือ
พวกเครื่องรางของขลังที่ได้มาจากพระทุดงนั่นแหละ
รู้สึกลงตัวขึ้นค่ะไม่ปวดหัวเลยนะไม่ค่ะ
แล้วขอโทษตอนที่หนูคุมข้างคุมตัวเองได้ไหมรู้รู้สึกตัวไหม
หนูแค่รู้สึกปวดหัวแล้วหนูก็ไม่รู้อะไรเลยค่ะ อ๋อรู้สึกแค่เราปวดหัวปั๊บแล้วเกิดอาการกรีดร้อง
นี่คือเราคุมไม่ได้แล้วค่ะแล้วเมื่อกี้ที่เยี่ยวฉี่แตกอะรู้ไหมไม่ค่ะ
เมื่อกี้ฉี่แตกด้วยก่อนทำพิธีถ้าใครเจอสิ่งที่เหนือธรรมชาติแบบเนี้ย
แล้วถ้าสิ่งที่พวกวิญญาณมันมาขอนู่นขอนี่นั่นอย่าให้มันแดกเด็ดขาด
ถ้ามันอยากจะแดกมันต้องมาในรูปแบบที่ทำให้เราเกิดโชคเกิดลาบ
เราให้ไปเถอะวันนั้นอะแต่กรณีเนี้ยมาทำร้ายร่างกายเนี่ย
น้องทำอาหารกินลำบากกว่านี้อย่าให้เด็ดขาด
น้องก็จะปกติแต่ช่วงสองสามวันเนี่ยน้องจะเพียมาก
เหมือนคนจะปวดร้าวตามกระดูกอันนี้คือบอกไว้ก่อน
มันจะเกิดอาการตรงนี้ทุกคนที่เกิดพลังงานพวกนี้เข้ามาแฝงนะครับ
เอาเป็นว่าหมอปลาเขาบอกเขาก็สัมผัสได้แหละ
ก็เอาเผาให้หมดพรมน้ำมนต์อะไรทั่วบ้านเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็คือเครื่องรางของขลังอะไรที่มีในบ้านเนี่ย
เผาทิ้งหมดแล้วอืมนิดจะไม่มีอะไรเข้าแล้วนะ
ตอนนี้หายแล้วใช่ไหมคะ ผมว่าต้องหายได้แล้วนะนิด
เพราะมันไม่มีอะไรเข้าแล้วไงในบ้านเผาทิ้งหมดแล้ว
มารทองก็เผาทิ้งเสือผีอะไรเผาทิ้งหมดแล้ว
นิดอย่าไปมีอะไรเข้าอีกแล้วนะถ้ามีอีกที่บ้านพาไปหาหมอหน่อย
ขอให้หายเป็นปกตินะคะ